คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ที่นครปฐมค่ะมีอดีตผู้ใหญ่บ้านไปก่อเหตุ
ยิงหลานจนได้รับบาดเจ็บ แล้วก็ไปตระเวนหาพ่อของคนเจ็บที่มีศักดิ์เป็นพี่ของตัวเอง
แล้วก็ไปยิงใส่เขาอีกสองนัดเสียชีวิตเจ็บหนึ่งตายหนึ่ง
สาเหตุมันมีประเด็นพิพาทเรื่องของที่ดินที่เป็นที่ดินมรดกนะคะ
เห็นบอกว่ามีปัญหาเรื่องของทางเข้าออกแล้วก็มีปัญหากันมานาน
สุดท้ายตัดสินใจก่อเหตุแบบนี้เลยอะค่ะช่วงสายวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ตำรวจสพบังเลนจังหวัดนครปฐมไปตรวจสอบเหตุการณ์เกิดขึ้นสองจุดนะคะ
ในพื้นที่ตำบลคลองนกกระทุงอำเภอบางเลนจุดแรกคือที่หน้าบ้านหลังนึงค่ะ
พบนายสุพศอายุห้าสิบปีถูกยิงเข้าที่สะบักขวาหนึ่งนัด
กลางหลังอีกหนึ่งนัดบาดเจ็บสาหัสในที่เกิดเหตุมีปลอกกระสุนจุดสามแปด
เปอร์ตกอยู่นะคะพลเมืองดีและกู้ชีพนำส่งโรงพยาบาลบางเลน
อันนี้จุดแรกค่ะ จุดที่สองห่างจากจุดแรกแปดร้อยเมตร
ที่ศาลารอรถประจำทางริมถนนบางเลนสายสามสี่หกพบร่างนายนรงอายุแปดสิบสี่นะคะ
ถูกยิงเข้าไหล่ขวานัดหนึ่งสะโพกขวานัดหนึ่งนอนหายใจรวยรินค่ะ
เจ้าหน้าที่มาถึงก็พยายามจะช่วยชีวิตแต่สุดท้ายคือช่วยเอาไว้ไม่ทัน
เสียชีวิตเลยนะคะ ทีนี้ค่ะคนก่อเหตุคือนายสุริพลอายุเจ็ดสิบห้าปี
ในพื้นที่ตำบลคลองนกกระทุงคือช่วงเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
ตรงดิ่งไปบ้านของนายสุพธเลยนะมีศักดิ์เป็นหลานชาย
แล้วก็ชักปืนยิงนายสุพศสองนัดตอนที่เขากำลังทำงานอยู่ที่โรงเลื่อยไม้อะ
จนเขาบาดเจ็บนะคะจากนั้นขับรถต่อ
ไปยิงนายนรงที่มีศักดิ์เป็นพี่ชายที่ศาลารอรถประจำทางจนเสียชีวิตแล้วก็หนีไป
ชุมพรกำนันตำบลคลองนกกระทุงก็เลยบอกว่าหลังจากที่มือปืนก่อเหตุ
นายยิงนายสุพธแล้วเนี่ยคือนายสุพธเขาเจ็บอยู่นะคุณผู้ชม
เขาโทรศัพท์ไปหากำนันกำนันชุมพรเนี่ยบอกช่วยด้วยช่วยด้วยถูกยิง
ช่วยพาส่งโรงพยาบาลหน่อยกำนันได้ยินแบบนี้รีบไปเลย
ก็จะพานายสุพธไปส่งโรงพยาบาลแล้วจังหวะที่ไปอะ
เห็นผู้ก่อเหตุจอดรถอยู่นะคะแถวแถวตลาดน้ำลำพญา
แต่ด้วยความที่กำนันชุมพรบอกว่าต้องช่วยคนเจ็บก่อน
ครับก็เลยรีบไปช่วยคนเจ็บพาขึ้นรถโรงพยาบาล
แล้วก็ไปส่งไปโรงพยาบาลบางเลน อืม
กำนันอยู่ไหนมารับผมไปส่งโรงพยาบาลหน่อย
ผมโดนยิงใช่ไหมบอกได้เราก็บอกได้ได้ที่ไหนวะ
บอกที่บ้านแล้วก็วิ่งมารับแกที่บ้านใช่ไหม
พอมารับแกที่บ้านปุ๊บแกก็บอกว่าสงสัยจะมีดักอยู่ปากทาง
กำนันพาออกคนอื่นแล้วผมก็เลยพาแกเนี่ย
ออกไปทางตลาดน้ำลำพญาแล้วก็วิ่งผ่านมาเห็นรถแกเนี่ย
จอดอยู่ตรงปากซอยนี่แหละแต่ก็ไม่รู้ว่าอ่า
ท่านแกเนี่ยได้มายิงทางทางพ่อผู้ใหญ่พจน์นี้อีกหรือเปล่า
ก็ตรงนั้นไม่รู้ใช่ไหมผมก็เลยรีบนำแกไปส่งโรงพยาบาลบางเลนนะ
มีคนอยู่ในเหตุการณ์ให้ข้อมูลเพิ่มนะคะนายประยูนอายุเจ็ดสิบเจ็ด
บอกว่าตอนที่นั่งคุยกันกับนายนรงผู้ตายและเพื่อนอีกคนนึงที่สารารอรถริมทาง
ตอนนั้นผู้ตายนั่งหันหน้าออกถนนส่วนตัวนายประยูนนั่งหันหลังให้ถนน
มือปืนขับรถไปจอดริมถนนอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็เดินข้ามถนนมาหาผู้ตาย
แล้วก็โอ้โหด่าคำหยาบเลยแล้วก็มีประโยคนึงที่พูดขึ้นมาว่า
มึงอยากตายนักเหรอพูดจบปุ๊บชักปืนจ่อยิงสองนัด
ยิงเสร็จวิ่งข้ามถนนขึ้นรถกระบะแล้วขับหนีไปเลย
ไปทางนู้นแล้วก็เดินลงมาพอเดินลงมาถึงตรงนี้เขาบอก

จนล่าสุดที่เป็นประเด็นแตกหักจนแบบโอ้โหเอาเป็นเอาตายกันเนี่ยค่ะ
ก็เพราะว่าคนเจ็บกับคนตายเนี่ย
สั่งให้ล้อมรั้วเลยลงเสาเข็ม
ในพื้นที่ที่พ่อลูกคู่นี้เขาครอบครองค่ะ

ทำให้บ้านของผู้ก่อเหตุไม่มีทางเข้าออก
เหมือนกับกลายเป็นพื้นที่ตาบอด
นี่ก็เลยน่าจะเป็นประเด็นที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้
อันนี้ข้อมูลจากตำรวจนะคะที่เป็นการคาดการณ์
ว่านี่คือสาเหตุแห่งการก่อเหตุตายหนึ่งเจ็บหนึ่งค่ะ

ใช่ค่ะยังจับไม่ได้ขับรถหลบหนีไปนะคะ